คุณผู้ชมค่ะเมื่อแปดปีก่อนมีคดีฆาตกรรมสยองขวัญเกิดขึ้นนะคะ
เมื่อมีคนไปพบส่วนของมือผู้หญิงที่ทาเล็บสีแดง
ถูกทิ้งอยู่ที่พงหญ้าในจังหวัดสมุทรปราการ
หลังจากนั้นไล่ไปเนี่ยเจอแขนเจอขาแล้วก็เจอหัวถูกโยนทิ้งอยู่ในคลอง

ใครเป็นคนฆ่าเธอไปหาคำตอบในเปิดแฟมคดีดังกัน
ค่ะ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เกิดเหตุสะเทือนขวัญมีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์หลายชิ้น

เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

แขนซ้ายขวาถูกตัดสองท่อนไว้เล็บยาวสีแดง
ต้นขาขวาชิ้นเนื้อแผ่นหลัง

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
นอกจากนี้ยังพบศีรษะถูกโยนลงคลองมหาวง

มีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็ง
ต่อมามีชายคนหนึ่งเข้ามายังสถานที่พบศพ
เขาเชื่อว่าผู้ตายคือสมยศนามัศกาลเพื่อนของเขา
ซึ่งเป็นแม่ครัวในผับแห่งหนึ่ง
เนื่องจากเธอหายตัวไปห้าวัน

แต่ทราบว่าก่อนหายตัวไป
เธอเดินทางไปพบธานีพ่อแก้วหรือแอ้มแฟนเก่า
ธานีจึงตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ขณะที่จากการตรวจสอบลายนิ้วมือ

เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นสมยศ
ซึ่งพนักงานสอบสวนเชื่อว่าชนวนสังหาร
น่าจะมาจากเรื่องหึงหวง
ตำรวจเร่งหาเบาะแสคนร้าย

ที่คนร้ายนำชิ้นส่วนศพไปทิ้งตามทาง
และเมื่อตรวจสอบห้องพักของธานี
ที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งย่านบางนา
เจ้าหน้าที่พบคราบเลือดในห้องน้ำ

ตำรวจจึงมั่นใจว่าธานีคือฆาตกร

เห็นธานีเข็นรถขายปลาหมึก
ซึ่งช่องด้านล่างบรรจุกล่องโฟมขนาดใหญ่
เชื่อว่าในนั้นบรรจุชิ้นส่วนของผู้ตาย
เพื่อนำไปทิ้งตามทางเพื่ออำพราง
ตำรวจใช้เวลาสืบสวนสามวัน
กระทั่งนำกำลังเข้าจับกลุ่มธานี
ได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านจอมทอง
ขณะไปสมัครเป็นผู้ช่วยพ่อครัว
เขาสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าหันศพสมยศจริง

ผู้ตายซึ่งคบหากันมาสองปี
เดินทางมาหาที่ห้องพักเพื่อบอกเลิก
ประกอบกับเขาได้ถามหาเงินที่เคยฝากไว้
แต่เงินจำนวนดังกล่าวไม่มีอยู่แล้ว
ด้วยความโมโหจึงเตะสมยศจนสลบ
จากนั้นใช้มีดหั่นศพเป็นชิ้น
โดยนำส่วนหัวโยนลงคูน้ำข้างกรมอุทธกศาสตร์
และนำชิ้นส่วนศพไปทิ้งตามทาง
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าบันดาลโทษะ
เนื่องจากตำรวจพบบันทึกของธานี
ระบายความในใจและภาพวาด
ที่มีลักษณะคล้ายกับการหั่นชิ้นส่วนมนุษย์
เชื่อว่าน่าจะก่อเหตุจากความโกรธแค้น
เนี่ยเราเองจะต้องถูกข่มเหงใจ

มีการเขียนระบายความโกรธแค้นไว้ด้วย
เขียนไว้เสร็จงั้นไม่ใช่บันดาลโทสะครับ
อันนี้เป็น เจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนคือมีการคิดแล้ว
ธานีถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต
เขาได้ต่อสู้คดีก่อนรับโทษที่ก่อไว้